คุณผู้ชมมีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นที่ผ่านมา
อันนี้โอ้โหตำรวจไล่ล่าระทึกเลยนะคะ
ทั้งตำรวจกระบี่ตำรวจพังงาไล่ล่าผู้ชายคนนึง
เขาขับรถแหกด่านแล้วก็ไปเฉียวชนรถคันอื่น
หนีเจ้าหน้าที่เป็นร้อยโลอะ
จากกระบี่ไปพังงาจนตำรวจต้องยิงยางล้อ
รถตกข้างทางแล้วก็ไปควบคุมตัวเอาไว้ได้
เมายาแล้วเหมือนเขาอ้างว่าเขาทะเลาะกับแฟน
แล้วหนีเป็นร้อยโลแบบนี้คุณผู้ชม

ตำรวจศูนย์วิทยุสพอ่าวลึกจังหวัดกระบี่

ว่ารถคันนี้รถกระบะอีซูซูดีแมคตอนครึ่ง
สีบรอนเงินทะเบียนบ่อใบไม้รอเรือ

แล้วก็หนีมุ่งหน้าไปอำเภออ่าวลึก
ตำรวจเขาก็วิทยุแจ้งกันสกัดจับ

ตำรวจสภ.อ่าวลึกนำกำลังตั้งด่านสกัด
บริเวณถนนเพชรเกษมช่วงแยกนาเหนือ
เห็นรถคันนี้รถคันนี้เห็นด่านไม่หยุด
ฝ่าด่านไปเลยหนีไปเลยก็ไล่ล่ากันต่อ
นี่นี่ดูนี่ฮะคือล้อหลังเนี่ย

คนที่ขับรถหนีนะคะเขาก็มาทางอำเภอเมือง
วนกลับไปทางอำเภออ่าวลึกฝ่าไฟแดงตามแยกหลาย
แยกเลยค่ะคุณผู้ชมหนีไปเรื่อย
ตำรวจสายตรวจใช้รถสามคันไล่ล่าแบบกระชั้นชิดแบบ

ยิงยางค่ะไม่มีท่าทีว่าจะหยุดอะ
ไม่หยุดอะยังไงก็ไม่หยุดต้องยิงยางหลังด้านซ้ายอะค่ะ ครับ

พอไปถึงหมู่หนึ่งตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกนะคะ
ตำรวจเขายิงตรงจุดนั้นนะคะยิงล้อรถนะคะคุณผู้ชม

รถเสียหลักแล้วก็พุ่งตกข้างทาง
พอรถเสียหลักลงข้างทางปุ๊บเท่านั้นแหละ
เจ้าหน้าที่ก็ปิดล้อมจับกลุ่ม
ในรถพบนายเกียรติศักดิ์ศรีเสมาอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดบุรีรำนายเกียรติศักดิ์เป็นคนขับ
ตำรวจก็ต้องนำมาตรวจปัสสาวะ

นายเกียรติศักดิ์บอกว่าทะเลาะกับแฟนที่จังหวัดพังงาทำร้ายร่างกายแฟนขับรถหนีออกมาแล้วไปเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ในพื้นที่จังหวัดพังงาแล้วก็
หนีมาทางอำเภออ่าวลึกจนมาถูกจับกลุ่มเนี่ยค่ะโดนไปหลายข้อหาคุณผู้ชมนายเกียรติศักดิ์คนนี้
ขับรถในขณะมีสารเสพติดในร่างกายโดยผิดกฎหมาย
ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
ของผู้อื่นขับรถฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรให้หยุด
ขับรถในลักษณะประมาทหรือหน้าหวาดเสียว คุมตัวไปดำเนินคดีที่สภ.อ่าวลึก
แล้วก็ประสานตำรวจสภ.เมืองพังงานำตัวไปดำเนินคดีในพื้นที่จังหวัดพังงาด้วย